ทุกผู้ชมครับยังจำเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งนะครับ
ไปไล่ฟันเขาในซอยสุขสวรรค์แปดสิบหกที่พระสมุทรเจดีสมุทรปราการได้ไหมฮะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ผู้ชายสองคนถูกฟันไปจนบาดเจ็บนะ
คนนึงเนี่ยเย็บสี่สิบสี่เข็มอีกคนนึงสิบหกเข็มค่ะนะ
พยายามไล่ตามกันแล้วนะคนก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเอาจักรยานยนต์เข้าไปด้วย
ตามไม่ทันนะครับก็ทิ้งจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่ไปไล่ฟันเขา
แล้วก็ขี่ของเขาไปด้วยเนี่ยเอาไว้แล้วตัวเองก็หนีไป
ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์อะจนตอนนี้ยังจับไม่ได้ อืม
ตอนนี้ทางฝั่งของผู้เสียหายนะครับที่เป็นผู้บาดเจ็บเขาไปตามหาคลิป
จากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุมาเจอนะฮะหามาได้เป็นหลักฐานนะครับ

นี่ฮะ ในคลิปจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ริมถนนเนี่ย
จะเห็นชายอายุประมาณยี่สิบปีที่ชื่อว่าในหนึ่งที่เป็นผู้ต้องหานะครับ
เราวงกลมสีแดงเอาไว้นะชาวบ้านในซอยเนี่ยรู้จักกันดีว่าโอ้โหนี่
ทำตัวเกร็กมะเรกเกเรชอบหาเรื่องคนอื่น
โดยเฉพาะเวลาที่เมาสุราก็ยืนอยู่ที่บริเวณมุมบนซ้ายของภาพนะครับ
แล้วจักรยานยนต์ที่มีนายวิทยาปานอำพันธ์อายุยี่สิบสี่กับนายอนุชาติแทนสิริอายุสี่สิบเจ็ดขี่ผ่านมา
ในหนึ่งก็ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของเขาจนล้มลงนะครับ
นายอนุชาติก็เดินลงมายกมือทำสัญลักษณ์เหมือนกับให้พอให้หยุดก่อเหตุ
แต่ในหนึ่งผลักนายอนุชาติออกไปแล้วก็ใช้มีดที่ถืออยู่
เอาฟันใส่นายวิทยาแบบไม่ยั้ง
ก่อนที่ในหนึ่งก็จะหายหลุดออกจากภาพจากกล้องวงจรปิดไป
หลังก่อเหตุในหนึ่งวิ่งหลบหนีไปในชุมชนนะฮะ แล้วระหว่างทางที่หลบหนีเนี่ย
ไปเจอกับรถของสายตรวจตำรวจสพพระสมุทรเจดีสมุทรปราการ
ที่ขับเข้ามาในชุมชนพอดีนะครับ อ่าคลิปดังกล่าวทางผู้บาดเจ็บบอกว่า
เป็นจุดที่สองแล้วนะจุดแรกเนี่ยมันเกิดเหตุมาก่อน
อยู่ห่างจากจุดในคลิปประมาณห้าร้อยเมตร เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือ
ในหนึ่งไปหาเรื่องนายวิทยาอยู่ริมถนน นายอนุชาติตอนนั้นขี่รถผ่านมาเจอก็เห็นว่า
หนึ่งนี่ก็เป็นคนในชุมชนเดียวกันก็ลงไปห้ามแต่ก็ถูกในหนึ่งทำร้ายไปด้วย
ถูกฟันกันทั้งคู่เลยนะครับก่อนที่ในหนึ่งจะขี่จักรยานยนต์ของนายอนุชาติ
ขี่ผ่านมาแล้วลงไปห้ามหลบหนีไปนะครับ
นายวิทยากับนายอนุชาติทั้งที่ถูกฟันไปก่อนด้วยแล้วนะ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามไปนะครับแต่ก็ไปเจอในหนึ่งเนี่ย
ไปยืนดักรอเขาอยู่ค่ะเพราะว่าคงกะว่าเขาขี่จักรยานยนต์ตามมาแน่แน่
อย่างนี้นะเห็นเขาขี่ตามมาก็ไปดักรอเขา
แล้วก็ถีบจักรยานยนต์เขาล้มลงนะครับแล้วก็ไล่ฟันเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็มี น้องชายอายุประมาณสิบเก้าปีของในหนึ่งนะ
ที่ถืออาวุธมีดรออยู่กลางถนนด้วยอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ
ผู้บาดเจ็บบอกว่าคลิปนี้ได้จากบ้านในระแวกจุดเกิดเหตุ
ก็จะนำไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจในการติดตามตัวในหนึ่งมาดำเนินคดี
เพราะว่าจนถึงขณะนี้เหตุการณ์ผ่านมาหกวันแล้ว
ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์นะครับ ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ
ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้คดียังไม่คืบหน้า
ภูมิกับการสพพระสมุทรเจดีนะครับ
ซึ่งพันเอกอนันต์บอกว่า
สืบสวนกำลังเร่งรัดติดตามตัวผู้ต้องหาอยู่นะครับ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้เพราะว่าบริเวณชุมชนสุขสวัสดิ์นั้น
เป็นชุมชนที่กว้างขวางสามารถลัดเลาะออกได้หลายพื้นที่
แต่มั่นใจว่าคดีนี้ ติดตามตัวได้แน่จะใช้เวลาอีกไม่นาน
เพราะว่าผู้ต้องหาคือวัยรุ่นในชุมชน
เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
ถ้ายังอยู่ในชุมชนก็คงจะตามหาได้ไม่นาน